คุณผู้ชมคะมีข่าวร้ายมาแจ้งนะคะ
หลวงปู่แสงค่ะเกจิอาจารย์ชื่อดังในภาคอีสาน

มีการโพสต์แจ้งข่าวเกี่ยวกับอาการอาภาษณ์ของหลวงปู่แสง
ที่เริ่มมีอาการอาภาษณ์หนักไข้ขึ้นสูง
แล้วก็ติดโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
ทีมแพทย์ก็ถวายการรักษามาเรื่อย
จนกระทั่งสี่ทุ่มห้าสิบนาทีเมื่อคืนนี้ค่ะ

ออกซิเจนในเลือดต่ำกระสับกระส่าย
ตามหลักการเนี่ยต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
แต่หลวงปู่เนี่ยเคยบอกเอาไว้นะคะว่าไม่ให้ใส่
ทีมแพทย์ก็เลยให้ยาลดอาการหอบเหนื่อย

และสุดท้ายท่านก็ละสังขารไปเมื่อเวลาหนึ่งทุ่มสิบสามนาที

โดยหลวงปู่แสง จันตะโชโตยานวโร

พระอริยะเจ้าผู้เปี่ยมล้นด้วยเมตตาธรรม
ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าดงสว่างธรรม
บ้านดงสว่างในอำเภอป่าติ้วจังหวัดยะโสธร
เดิมเนี่ยท่านชื่อนายแสงดีหอม
เกิดเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนปีสองสี่หก
ที่อำเภอฟ้าหยาดจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ปัจจุบันคืออำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยะโสธร
ค่ะ หลวงปู่แสงอุปสมบทเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนสองสี่
ที่วัดศรีจันทร์ในอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ปัจจุบันสิริอายุอยู่ที่ เก้าสิบแปด ปี
บวชมาแล้วเจ็ดสิบหกพันศานะคะ
นางวิชุดาเข็มเพชรในอำเภอป่าติ้วก็ได้มีการร่วมประชุม
พร้อมกับคณะสงฆ์สายธรรมยุทธ์คณะกรรมการวัด
แล้วก็ศิษยานุสิตของหลวงปู่แสงยานวโร
โดยทางหลวงปู่แสงยานวโรเนี่ยมีดำริในช่วงมีธาตุขันว่า

ขอให้จัดงานเผาสรีระสังขารอย่างเรียบง่าย
และไม่ขอพระราชทานเพลิงศพค่ะ
ที่ประชุมก็เลยมีมติให้เผาสรีระสังขารในวันอาทิตย์

ที่วัดป่าดงสว่างธรรมอำเภอป่าติ้วจังหวัดยะโสธรนะคะ
ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมจะแจ้งให้ศิษยานุสิตทราบต่อไปค่ะ